ก่อนที่จะมีการประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
เราจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศการสอหาเลขเด็ดบนบานสารกล่าวกันนะคะ

ไปเริ่มที่สุโขทัยกันก่อนค่ะ
ช่วงนี้ในพื้นที่สุโขทัยเนี่ยยังมีฝนตกต่อเนื่องแต่ว่า
ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อนักเสี่ยงโชคที่ไปกราบไหว้ขอโชคขอลาบตะเคียนแม่จันฉาย
ภายในวัดปากคลองกันอย่างคึกคักนะคะ
ที่สร้างความฮือฮาให้กับชาวบ้านคือพิธีอันเชิญเจ้าแม่ตะเคียนจันฉาย
อายุ สี่ร้อยหกสิบเก้า ปีมาประทับที่ร่างทรงค่ะ
จากนั้นร่างทรงก็ลุกขึ้นแล้วก็ไล่รำหน้าขอนไม้
ก่อนจะส่งภาษามือชูนิ้วบอกเลข
พอชาวบ้านที่มาร่วมงานเห็นกันก็จดจำกันไปนะคะ
ตัวเลขที่แม่ตะเคียนจันฉายชูนิ้วให้
ซึ่งก็แน่นอนว่าต่างคนต่างไปตีเลขกันนะคะ
ส่วนที่วัดป่าศักดิ์คำอำเภอเมืองจังหวัดพยาวค่ะ
มีชาวบ้านทั้งในและนอกพื้นที่พากันนำดอกไม้ทูบเทียน
ไปกราบไหว้รูปปั้นองค์แม่พระจันเทวี
วีรกษัตริย์ที่เคยสร้างเมืองพยาว
พร้อมกับพากันจุดไฟเผาถ่านเส้นไหว้แมงสี่หูห้าตา
ซึ่งตั้งอยู่บนแท่นหน้าองค์แม่พระจันเทวี

เขาบอกการมาขอโชคกับแมงสี่หูห้าตาเนี่ย
ชาวบ้านต้องใช้มือลูบถูถูปาก
แล้วก็เอาหูแนบกับหูและปากของแมงสี่หูห้าตาเนี่ยนะคะ

ทีนี้ฟังจากแมงสี่หูห้าตาบอกเนี่ย

แล้วก็นำไปซื้อสลากินแบ่งรัฐบาล
หลายคนบอกถูกติดต่อกันมาหลายงวดแล้วค่ะ
อันนี้เขาเขียนผิดจากแมวเป็นแมวไหมคะเนี่ย

นั่นน่ะสิมันเหมือนแมวใช่ไหมมันเป็นแมง แล้วมันเหมือนแมวมากกว่าแมงนะ ไม่มีความเป็นแมงอยู่ตรงไหนเลยนะคะ
ไปแก้บนกันที่ศาลเจ้าพ่อหนองเขากรวยช้าง
หลังจากที่ถูกลอตเตอรี่งวดที่ผ่านมาจำนวนมาก
ก็มีชาวบ้านรายหนึ่งนำหนังตะลุงมาเล่นแก้บนกลางป่าเลยนะคะ
นี่แหละค่ะบริเวณทางขึ้นเขาหนองกรวยช้าง
เขาบอกว่าหลังจากมากราบไหว้ขอโชคลาภขอเลขเด็ดที่สารเจ้าพ่อ
กลับไปก็ถูกลอตเตอรี่ตามที่ขอก็เลยนำหนังตะลุงมาเล่นแก้บนตามสัญญาค่ะ
นอกจากนี้ยังมีชาวบ้านตั้งสารหลังใหม่ให้
นำเจ้าพ่องูจงอางและเจ้าพ่อสิงครามมาประดิษฐานที่ศาลแห่งนี้ด้วย
ซึ่งเขาบอกว่าเจ้าพ่อหนองเขากลวยช้างไปเข้าฝัน
บอกว่าอยากให้จัดตั้งสารให้ใหม่
ชาวบ้านที่ขึ้นไปกราบไหว้ขอเลขเด็ดหลายคน
ก็บอกว่าขอได้เลขคล้ายกันแล้วก็จะนำไปซื้อลอตเตอรี่นะคะ
ปิดท้ายที่กาญจนบุรีหน่อยค่ะ
เรื่องของสลากินแบ่งรัฐบาล สามสิบ ล้าน

เปิดกิจการร้านอาหารครัวครูปรีชา
แล้วก็นำสลากินแบ่งรัฐบาลที่เขาซื้องวดนี้ออกมาโชว์ให้ผู้สื่อข่าวดูด้วย
อันนี้คือเป็นอาชีพเสริมไหมคะหรือว่าหรือว่าไม่เป็นครูแล้ว
เดี๋ยวดิฉันต้องให้ผู้สื่อข่าวไปถามให้แน่นะ
ว่าตกลงจะเอาดีทางร้านอาหารแล้วใช่ไหม
เนี่ยเอาเลขที่ซื้อมาโชว์ให้ผู้สื่อข่าวดูด้วย
แล้วก็บอกว่าเขายังคงอุดหนุนสลากินแบ่งรัฐบาลเหมือนเดิม
แม้จะมีคดีความกันอยู่นะคะ
ซึ่งก่อนสลากินแบ่งรัฐบาลจะออกทุกงวด
เขาจะทำขนมจีนน้ำยาสูตรครูปรีชาเสริมโชคเอาเคล็ดค่ะ
ว่าครูปีชายังมีน้ำยาอันนี้เขาแก้เคล็ดเขาอะนะ
บอกว่างวดนี้คงโชคดีถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลเหมือนเดิม

เปิด เปิดครัว เรียบร้อยแล้ว ก็แล้วแต่ แต่ก็ ย้ำอีกครั้งนะคะ
ยังไม่เคยเจอใครที่ถูกสลากินแบ่งจนเป็นมหาเศรษฐีสักที
คนถูกมีเยอะคนไม่ถูกมีเยอะกว่านะคะ ใช่ค่ะ